คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ถือเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากก็คือเหตุการณ์รถตู้โดยสารนะคะ
ที่เสียหลักตกร่องกลางถนนที่ศรีคิ้วนครราชศรีมา
เพลิงลุกไหม้ทั้งคัน มีผู้โดยสาร สิบสอง คนนะคะ ครับ
เสียชีวิตสิบเอ็ดรายรอดชีวิตแค่คนเดียวอะค่ะ
คือต้องเหมือนกับพยายามจะ ถีบกระจกแล้วก็กระโดดหนีออกมา
รอดชีวิตมาได้แบบบุดหวิดคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บันทึกวินาทีที่เกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากนะคะเพราะว่าไฟลุกพลึบทันทีเลยอะค่ะ ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่จุดบริการประชาชนหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดสี่คิ้วบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
รถตู้โดยสารสายกรุงเทพอำนาจเจริญเสียหลัก
แล้วก็ไปตกที่ร่องกลางถนนถนนมิตรภาพนะคะ
ไฟลุกท่วมทั้งคันไฟคลอกผู้โดยสารที่นั่งมาเต็มคันรถ
เสียชีวิตสิบเอ็ดรายรอดแค่คนเดียว

เมื่อสักครู่นี้เราเห็นภาพใช่ไหมที่มีคนวิ่ง

นี่ค่ะ โอ้โหวิ่งออกมาแบบ หนีตายรอดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบสามนาทีคืนที่ผ่านมานะคะ
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปที่สภ.ศรีคิ้วไปติดตามความคืบหน้า
ญาติญาติของผู้เสียชีวิตทยอยเดินทางนำเอกสารมาแสดง
เพื่อรับร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ภูมิลำเนา

ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้รอดชีวิต
นายธนชิตกิ่งแก้ว บาดเจ็บนิดหน่อยเองนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเดินทางมาจากจังหวัดอำนาจริง
จะไปทำธุระที่กรุงเทพ
รถตู้โดยสารคันเกิดเหตุมาด้วยกันเนี่ยสิบสองคน

ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีบ้านในระแวกเดียวกัน
ตัวนายธนชิตนั่งกลางรถ

แต่สังเกตเห็นว่าคนขับก็ไม่ได้ขับเร็ว
มาถึงจุดที่เกิดเหตุได้ยินเสียงรถ
แทกกับอะไรบางอย่างเสียงดังมากก็เลยตกใจตื่น
รถพลิกคว่ำแล้วค่ะ

ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคนในรถ

ไฟเนี่ยลุกพลึบเลย

และด้านท้ายของรถ
ตัวนายธนชิตที่นั่งอยู่ตรงกลางเลยค่ะคุณผู้ชม

แล้วคลานออกมานอกตัวรถ
เพราะดีมากที่มีพลเมืองดีมาช่วยพยุงออกมาให้ห่างจากรถนี่

และเลสหลวงปู่แสงที่เคารพนับถือนะคะ

นายธนชิตบอกเลยว่าจะบวช
ส่วนกุศลให้กับทุกคนที่อยู่ในรถคันเดียวกัน

นอนหลับแล้วได้ยินเสียงคนร้อง

เราเราเคารพบูชาท่านใช่ไหม
เราเชื่อใช่ไหมว่าว่ามันทำให้ ก็เชื่อครับ

ว่าท้าวเวสสุวรรณช่วยทำให้เรารอด

ผมนึกว่าผมตายแล้วนึกว่าฝันตอนนั้น
บอกเลยว่านึกว่าตายไปแล้วนึกว่าฝัน
เรื่องความเชื่อก็มุมหนึ่ง
แต่เรื่องของความมีสติแล้วก็พยายามเอาชีวิตรอดก็อีกมุมหนึ่ง
รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับ
น้องชายของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
นายบุญธรรมอายุห้าสิบสามปี
ร้องไห้แล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
พี่ชายชื่อว่านายวีระสุวชัยอายุหกสิบ
เดินทางมาเยี่ยมพ่ออายุ เก้าสิบสาม ปีที่บ้านเกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญ
แล้วก็มาร่วมงานแต่งงานของญาติเมื่อสัปดาห์ก่อน

ญาติชวนกลับกรุงเทพแบบนั่งรถส่วนตัวกลับด้วยกันนะ
ไม่อยากกลับ อยากอยู่ดูแลพ่อให้เต็มที่ก่อน
น้องชายบอกว่าประโยคนี้มันเหมือนลางบอกเหตุยังไงก็ไม่รู้
เหมือนพี่ชายบอกว่าขออยู่ดูแลพ่อให้เต็มที่ก่อน
นี่คือคำพูดสุดท้ายของพี่ชาย
แล้วก็เลือกที่จะเดินทางกลับด้วยรถตู้คันที่เกิดเหตุค่ะ

เขาอยากอยู่พ่อกับพ่อสักอาทิตย์หนึ่ง
คือพ่อเขาคุณพ่อแก่มากแล้ว

ตอนนี้คุณพ่อทราบเรื่องหรือยังคะ คิดว่า

หลังจากให้ข้อมูลกับนักข่าว
ครอบครัวของนายวีระผู้เสียชีวิต
ก็ไปที่รถตู้คันที่เกิดเหตุนะคะ
ไปค้นหาข้าวของของผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็คาดว่าจะนั่งหลังคนขับ

ไปเจอกระเป๋าใส่เสื้อผ้านะคะ
ข้างในมีเสื้อทีมฟุตบอลทีมโปรด

แต่สิ่งที่ไม่เจอก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
และพระสมเด็จวัดระคังเลี่ยมทองที่หายไปยังไม่เจอนะคะ

ญาติของผู้เสียชีวิตทยอยเดินทางไปที่สภ.ศรีคิ้ว
ไปยื่นเอกสารระบุตัวตนของผู้เสียชีวิต
เพื่อรับร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ภูมิลำเนา

การรับร่างของผู้เสียชีวิตยังไม่สามารถทำได้
เนื่องจากร่างของผู้เสียชีวิตถูกไฟไหม้
จนไม่สามารถระบุตัวตนได้
ต้องส่งตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจก่อนค่ะ
ในขณะที่นางสาวเบญจวรรณโพธารินนะครับ
อายุ ยี่สิบสาม ปีเธอเป็นลูกสาวของบริษัทรถตู้

บอกว่ารถตู้คันนี้บรรจุผู้โดยสารได้ไม่เกินสิบสามที่นั่ง
มีการใช้น้ำมันเบนซินโซฮอลเก้าสิบห้า

ที่ผ่านมาก็ตรวจเช็คสภาพรถทุกๆ หก เดือน
ซึ่งไม่เคยมีปัญหาอะไรอันนี้คือเรื่องของตัวรถนะครับค่ะ
ทีนี้คนขับบ้างเธอบอกว่าส่วนคนขับเนี่ย
สัปดาห์จะขับสองครั้ง
แล้วเมื่อคืนนี้ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
นั่นคือการขับวันแรกในสัปดาห์นี้
ยืนยันว่าคนขับพักผ่อนเพียงพอ
ในเบื้องต้นครับเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือ
ก็จะมีเกี่ยวกับประกันในการคุ้มครอง
จากคปภด้วยที่เขามีการทำประกันกันเอาไว้
โดยสรุปเบื้องต้นคือสำหรับผู้เสียชีวิต
จะได้ชดเชยเยียวยารายละประมาณ หนึ่ง ล้านบาท
ส่วนคนขับเนี่ยถ้าหากตรวจสอบแล้วพบว่า
ประมาทหรือสะเพราจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
จะได้รับการเยียวยาตัวเลขแค่ประมาณ หนึ่งแสนบาทครับ
เราตรวจสภาพทุกหกเดือนแล้วทีนี้
รถเราเราก็ใช้งานเราจะรู้สภาพมันใช่ไหมคะ
ว่าอันไหนมันพังอันไหนมันเสียเราจะเช็คตลอด

ก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ สองวัน อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งให้ให้ให้คนขับไปแค่สองวันอย่างเงี้ย
ทีนี้ตัวของรถที่ถูกไฟไหม้ทั้งคันเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนก็นำมาไว้ที่โรงพักศรีคิ้ว
ครับตรงบริเวณนี้โอ้โห ไปหมดเลยประตงประตูหลังคง สภาพรถ
หลังคาเนี่ยนะครับไฟไหม้เสียหายทั้งคันบ่ายที่ผ่านมาครับ
มีเจ้าหน้าที่จากทางกรมการขนส่งทางบกก็มาตรวจสอบรถตู้
น้ำมันเบนซิน ก็ตรงกันกับที่ลูกสาวบริษัทรถตู้เขาให้ ค่ะ
กันไปตรวจสอบแล้วไม่พบร่องรอยการแตกรั่วที่ตัวถังนะฮะ
บริเวณตรงจุดนี้ขณะที่ผู้กำกับการโรงพักศรีคิ้วบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับไม่พบร่องรอยใน
การเบรกและไม่มีอะไร ตัดหน้ารถ ก็ เป็นไปได้ ว่าอาจจะเกิดใช่หรือไม่นะครับ เพราะมันเคย มีในอดีตที่เรื่อง เล่ากันมาว่า
จากการขับเร็วหรือประมาทหรือคนขับอาจจะหลับในหรือเปล่า
ครับ ตรวจสอบแล้วพี่มิ้วคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ารถตู้
คันดังกล่าวเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อ
ชั่วโมงก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะหลังจากนี้ตำรวจจะเชิญ
พยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับพรุ่ง
นี้จะเคลื่อนร่างของผู้ตายทั้ง สิบเอ็ด ร่าง ตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในกรุงเทพมหานครต่อไปซึ่งนี่ก็
คือรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเอ็ด รายแสดงความเสียใจด้วย
อีกครั้งนะครับ ค่ะแล้วก็มีเด็กด้วยนะคะสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ย
คุณผู้ชมไปดูพื้นที่ตรงนี้นิดนึงคือผู้สื่อข่าวของเราที่
ลงพื้นที่รายงานข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ค่ะคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปสำรวจจุดที่เกิดเหตุ
คือจะเป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพคุณผู้ชมดูนะคะ
จุดที่เกิดเหตุตรงเนี้ย คือจะมีลักษณะเหมือนทางลงเป็น
เนินลงไป มีสามเลนอยู่ใกล้กับจุดกลับรถ ก็ที่จุดที่เกิด
เหตุจะเห็นรอยไฟไหม้อยู่นะคะทีมข่าวก็เลยลองดูใน
ปรากฏบนหน้าจอเป็นภาพอุบัติเหตุในอดีตครั้งที่ผ่าน
ครั้งเกิดอุบัติเหตุใกล้ตรงนี้เคยมีนักข่าวช่องหนึ่ง
ก็เลยคาดว่าเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงๆนะคะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับทางหัวหน้ากู้ภัยฮุกสามหนึ่งนายนิคมแซ่อุ่นอายุห้าสิบปีเขาเห็นเหตุการณ์และเป็นคนที่ไปช่วยเหลือนะคะนายนิคมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขากำลังจะอาบน้ำได้ยินเสียงดังสนั่นเลยออกมาดูก็คือเห็นว่ารถตู้ไฟไหม้แล้วรีบหาถังดับเพลิงประสานทีมกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
มากช่วยผู้โดยสารไม่ทันเลยจริงๆคนที่รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเคราะห์ดีมากจริงๆที่เอาตัวรอดวิ่งออกมาได้

สัปดาห์ละครั้งอะ อย่างน้อยๆนะคะก็โอ้โหบางทีสัปดาห์หนึ่งสิบครั้งก็มี นี่ค่ะ ครับ โอ้
ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุจุดนี้ก็คือคนขับไม่ชินเส้นทาง

ทัศนวิสัยในการขับรถอาจจะมองไม่เห็น
ทีนี้ก็ต้องเตือนประชาชนศึกษาเส้นทางด้วยค่ะ

ถ้าไม่ไหวก็จอดรถพักนอนก่อนนะคะและอย่าขับรถเร็วค่ะ